กลับมาติดตามเรื่องของการเลือกตั้งหกหกกันหน่อยนะฮะ ใช่ค่ะ นี่คุณคือสงกรานต์จะถึงแล้วใช่ไหมเขามีการทำโพลสำรวจนะว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลการเมืองเนี่ยคนอยากที่จะไปรดน้ำดำหัวใครมากที่สุด ครับ อ่าฮะ
อยากชวนใครไปเล่นน้ำสงกรานต์มากที่สุด นี่ฮะอะถูกต้อง แล้วนี่คืออันดับหนึ่งออกมาก็คือ พลเอกประยุทธ์ ครับ เอ
คุณแล้วตอนที่นักข่าวถามอันนี้ถามตอนก่อนจะเข้าประชุมคอรมอลวันนี้
เมื่อเช้าเมื่อเช้า ลองดูหน่อยไหมตอนที่นักข่าวถามพลเอกประยุทธ์ตอบว่ายังไง แล้วสงกรานต์นี้พลเอกประยุทธ์จะไปไหนคะ

คือกรุงเทพโพลเขาสำรวจตรวจสอบ
เรื่องกิจกรรมต่างในช่วงเทศกาลสงกราน

อยากทำกิจกรรมใดตั้งใจทำในช่วงเทศกาลสงกราน
ส่วนนี้คำถามที่บอกว่าคนกรุงอยากชวนใครไปเล่นน้ำสงการด้วยมากที่สุด
อันดับ ใช่ค่ะ พลเอกประยุทธ์ฮะ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อันดับสองผู้ว่าชัดชาติผู้ว่าชัดชาติเนี่ยผู้นำเมืองหลวงนะ
ยังแพ้พลเอกประยุทธ์นะฮะ อันดับสามคุณชูวิทย์และนี่อันดับสามคุณชูวิทย์
อันดับสี่คุณลิซ่าแบ็คพิงค์ โอ้จะชวนเธอมาเล่นได้ไหม ค่ะ

อันดับห้าคุณแพทองทาน อ่า ค่ะ
แล้วก็ยังมีคำถามอื่นว่าอยากจะออกมาเล่นสงการกันไหม
คนกรุงบอกว่าอยากออกมาเพราะอยากปลดปล่อยหลังโควิด สิบเก้า
แล้วก็อยากพักผ่อนในช่วงเทศกาลนะครับ ค่ะ